ต้องถามว่าตอนเวลาไปหาเสียงมีขึ้นเวทีร้องเพลง

ทีมงานเตรียมอ่านหนึ่งเพลงวันนี้เราเตรียมมาให้ฟังแล้วทุกท่านจะรู้สึกกับเพลงนี้อย่างไร

แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคื

ขอคืนความสุขให้เธอ

แค่ นี้พอ คุณ ฟิล์ม สักท่อนหนึ่งได้ไหม สักท่อนหนึ่งได้ไหมครับเราจะต้อง โอ้ย

ผมฟังเพลงนี้ตอนตอนช่วงแรก

เป็นมวลชนหลายหมื่นเนี่ย ยังร้องตามเลยนะเพลงนี้ เดี๋ยว อะร้องสินี่ชาวเน็ตเขาบอกว่าอยากให้คุณฟิล์มร้องอะ
อะไรนะครับ ร้องเพลงเนี้ย โอ้ย คือก็ก็ร้องได้ครับเราจะทำตามสัญญา ได้ไหมฮะ
แต่ว่าผมว่าไม่เห็นทำเลย โอ้โหนี่ไงเป็นประเด็นแล้ว
ไม่อยากลองนี่เพราะว่าไม่ทำตามสัญญาเหรอ คือก็เอาง่ายๆที่ผมบอกอะ
คือตอนแรกผมก็ผมก็ร้องอยู่นะกับแฟนๆกับมวลชนอะไรของผมเนี่ย
ผมก็มีความสุขมากอะไรเงี้ยแต่ว่าหลัง
แฟนๆผมเริ่มร้องแล้ว ร้องไห้ นะครับคนเฒ่าคนแก่ทำไมล่ะฮะ
ไม่มีที่ทำมาหากินนะครับถูกผลกระทบในกลุ่มคนรากหญ้า
อืม ร้อง ร้องไห้ตามแล้วร้อง เพลงตาม เราก็เริ่มร้องตามนะ ก็ ร้องไห้ตามร้องไห้ตาม
ร้องไห้ตาม วันนี้คือไม่ได้ไม่ไม่ขึ้นว่าอดีตเรามองที่อนาคต
ค่ะ เยี่ยม แต่ว่า แต่ว่าวันนี้คือผมมองว่าถ้าประเด็นเพลงนี้ผมมองว่า
มันก็ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้อย่างเพลงไม่ได้เปิดให้ให้เถียงนะครับ
คุณผู้ชมขอหนึ่งเพลงที่ไม่ใช่เพลงนี้อยากร้องเพลงอะไรฮะ อะไรครับ
ขอหนึ่งเพลงได้ไหมฮะ สั้น ยังยังยังนึกไม่ทัน
อะยังนึกไม่ทันเดี๋ยวให้นึกก่อนเดี๋ยวให้นึกก่อนเดี๋ยวให้นึกก่อน ครับ